ชาวบ้านไปแจ้งตำรวจนะคะบอกว่า

เพื่อนบ้านเป็นผู้หญิงนะคะอายุสี่สิบแปดปี
เสียชีวิตอยู่ที่หน้าบ้าน

ตำรวจบอกเลยคนร้ายเนี่ย

และพฤติกรรมโหดเยี่ยมมาก

แล้วก็มีรอยสับด้วยของมีคม
บริเวณท้ายถอยเป็นแผลลึกเลย
และที่คอมีแผลเหมือนถูกกรีด

ลึกประมาณสิบห้าเมตรเกือบถึงหลอดลมเลยค่ะ

นักศูนย์อายุสี่สิบแปดปีค่ะ
จากการตรวจสอบหลักฐานในที่เกิดเหตุ

วางอยู่ในสภาพปลายด้ามจอบหัก

อย่างแรกเลยตั้งข้อสงสัยไว้ว่า

และน่าจะรู้จักกับผู้เสียชีวิตจาก
ปากเสียงทะเลาะกันรุนแรงและด้วยความโกรธแค้นอย่างมาก
จึงก่อเหตุโหดเยี่ยมนี้ขึ้นโดยใช้ด้ามจอบ
นี่เป็นการคาดการณ์ของตำรวจก่อนนะคะน่าจะใช้ด้ามจอบ
ตีที่ศีรษะให้ล้มลงแล้วใช้กันไกลแทงที่กกหู
จากนั้นใช้มีดปาดคอซ้ำจนเป็นแผลชะกันเกือบถึงหลอดลม
จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าผู้เสียชีวิตมีสามีแล้วนะคะ
โดยสามีเก่าเลิกรากันไปส่วนสามีใหม่ถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับอาวุธปืนในเมื่อช่วงเวลาไม่นานที่ผ่านมาเนี่ย
และถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำอยู่ระหว่างการต่อสู้คดี ส่วนประเด็นฆาตกรรมครั้งนี้
เจ้าหน้าที่ตั้งไว้สองประเด็นค่ะ ประเด็นแรกชู้สาว ชุดสืบสวน
ได้ควบคุมตัวอดีตสามีของผู้เสียชีวิตมาสอบปากคำเบื้องต้นพบว่าชายคนดังกล่าว
มีสภาพร่างกายก็คือขาเป๋แต่ให้การปฏิเสธนะคนนี้นะ
เพราะช่วงเกิดเหตุบอกว่าตัวเองไปจับเขียดในทุ่งนา
ไม่รู้จริงว่าเกิดอะไรขึ้นไม่ได้เข้ามาใกล้สถานที่เกิดเหตุเลย
อีกหนึ่งประเด็นค่ะเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด
ซึ่งก็พบว่าผู้ตายเคยมีประวัติผัวพันกับยาเสพติดและเคยถูกจับกุมมาแล้วด้วย
นายกิติศักดิ์นักศูนย์อายุยี่สิบห้าปีลูกชายของผู้เสียชีวิตนะคะ
บอกว่าทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัดตัวเขาเองนะตัวลูกชายเนี่ยทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัด
พอทราบข่าวว่าแม่ถูกฆ่าตายรีบเดินทางมาทันที
และอยากให้ตำรวจเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะว่าคดีนี้สะเทือนใจคนในครอบครัวค่ะ คนร้ายลงมืออย่างโหดเหี้ยมมากค่ะ